คุณที่จังหวัดราชบุรีชาวบ้านเขาไปจับปลามาได้
แล้วเป็นปลาที่มีสีแปลกแบบนี้
แล้วไม่ได้ได้ตัวเดียวนะจับปลาแปลกมาได้ถึงสองตัว
ไปดูว่ามีปลาอะไรบ้าง
มาค่ะนี่คือบ้านของคุณวีรพงศ์แก้ววิไลนะคะ
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลดอนกระเบื้องอำเภอบ้านโป่งจังหวัด ราชบุรี
คุณเขาจับปลามาได้สองตัวและเอามาเลี้ยงไว้ปรากฏว่าเขาได้โชคได้ลาบมาแล้วหลายงวดด้วยนะ
ปลาไหลเนี่ยนะคะเจ้าปลาไหลก่อนนะมีชื่อว่าเจ้านำโชค
เจ้านำโชคจะมีลำตัวสีทองความยาวประมาณหกสิบสามเซนติเมตรนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งตัวคือปลาบู
ปลาบูเนี่ยมีชื่อว่าเจ้ามีตังค์

ซึ่งนี่คือปลาบู่เงินโอ้บู่เงิน
ไม่เคยเห็นตอนเด็กเคยเห็นแต่แม่ปลาบูทอง

ชอบมากเลยตอนเด็กชอบเอื้อยอ้าย

กลับมาที่เรื่องนี้ก่อนแล้วมันมีปลาไหลทองนี่ใช่ไหมล่ะ
ปลาไหลทองเนี่ยชื่อน้ำโชคปลาบู่เงินชื่อว่ามีตังค์
ซึ่งก็ให้โชคกับคุณวีรพงศ์มาแล้วเขาก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะ
บอกว่ามีคนที่รู้จักเนี่ยเคยติดต่อซื้อเจ้านำโชคซื้อเจ้ามีตังค์นะ
แต่เขาไม่ขาย จริงเขาบอกว่าต้องการจะเลี้ยงเอาไว้
เพราะเขาเชื่อว่ามันเป็นสัตว์มงคลคือไม่รู้ว่าเอาขายไปแล้วจะยังไง
ใครจะเอาไปทำอะไรเปล่าเออใช่แต่บางคนเขาเชื่อว่าสัตว์แบบนี้เป็นมงคล
ควรจะเลี้ยงเอาไว้นะคะเขาก็จะให้อาหารวันเว้นวัน
แล้วเจ้านำโชคเนี่ยจะชอบกินตับไก่
ชอบกินตับไก่ เอ้ย ตับตับตับตับ ชอบกินอะไรครับ ชอบกินหมู โอ้ชอบกินตับ ตับตับตับ แต่ว่ามีตังอะชอบกินอะไรรู้ป่ะ หมู ก็คือไปตลาดนี่ซื้อตับไก่กับซื้อหมูเลี้ยงเลี้ยงโอ้โห เลี้ยงเป็นหมาเลยเนาะ โอ้โห ใช่ปกติตับ ตับก็คือหมา
ใช่ หมู ก็สุนัขก็กินนะ ใช่ไหมตับไก่ เออแต่นี่เป็นปลาป้าบูกินหมูด้วยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่ แน่ใจเอา ถามทำไมเนี่ย เห็นคุณไม่ต้อง ตกใจ คุณไม่บอกข่าว ที่แล้ว เออ แล้ว นี่อะไรอะ อ่าเจ้า ตัวนี้ ก็เจ้าน้ำโชคเขาจะกินตับไก่ ส่วน ตกใจอะ
ดิฉันไม่บอกคุณหรอกค่ะว่านี่อะไรให้คุณผู้ชมดูคนเดียว ไม่ให้คุณชนะดู เวรกรรม ก็เมื่อกี้เห็นรถกระบะโผล่มามันหมายความว่าไง ไม่มีความหมาย รถกระบะก็คือรถกระบะจะไม่มีความหมายอะไร อะไรนับวันเรา
การเรายิ่งเลอะเทอะไร้สาระกันไปทุกวันคุณผู้ชมดูก็งงไปหมดแล้ว ไม่เขาบอกว่าคือเจ้าสัตว์แปลกๆเนี่ยมาอยู่บ้านไหนมักจะนำโชคลาภมาให้ แล้วเหมือนเขาก็เคยได้โชคได้ลาภจากปลาแปลกๆแบบนี้มาแล้ว ครับ
แล้วเขาก็เนี่ยมีออกรถคันมงคันใหม่อะไรมาก็เลยเอามาให้ดูเห็นไหมล่ะแต่จริงก็ไม่ได้นั่งรอโชคลาภหรอกนะ
เขาก็ไปทำมาหากินมีเงินมีทองแล้วถึงไปซื้อรถไง
อันนี้แหละสำคัญเราเล่าข่าวประเภทแบบนี้ไปเนี่ยคุณผู้ชม
คนที่เขามีอยู่เนี่ย เขาไม่ได้มานั่งรอนะ ไม่ใช่นั่งรอรถ
เขาก็ทำมาหากิน